คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุชิงทองกัน
แต่ว่าไม่ได้ทองไปสักบาทเลยนะคุณนะ
เพราะว่าเฮียกับเจ๊เจ้าของร้านทองเนี่ย

เพราะว่าทุกร้านทองเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะคุณนะ

นี่ขอลองกำไรข้อมือ

ปรากฏอยู่เขาเดินหันหลังควับจะไปเปิดประตู

รองบอกเฮ้ยเอาทองมาคืนก่อน
เฮียเจ้าของร้านไปปลดทองออกจากข้อมือของผู้ชายคนนี้

เขาสังเกตแล้วว่ามันไม่มีอาวุธ

นะครับนี่ฮะวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน

สัตวพงศ์ที่หมู่ห้าตำบลดอนหัวร่อ

ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุยังไม่เยอะคุณ สิบแปดถึงยี่สิบ

เจ๊ก็สวมให้ทีเขาก็ดูไป

จะไปเปิดประตูเลยเจ๊กับเฮียรู้แล้ว
อันนี้เป็นโจรแน่นอนก็เลยล็อกกุญแจไว้นะครับ

จุดเกิดเหตุนะฮะเจ้าของร้านนะฮะ

หนักสองบาทแต่จังหวะที่

คนร้ายทำท่าจะวิ่งหนี มือของเจ๊กับเฮียกดทันคุณ มือเร็วนะ กดทันกดล็อกประตูอัตโนมัติ และทีนี้ให้เฮียเนี่ยไปถอดสร้อย
ถอดมาก่อนเดี๋ยวจะปล่อยไปนะฮะทีนี้ครับสังเกตแล้วคนร้ายไม่มีอาวุธ

เฉินขอความช่วยเหลือจากตำรวจคนร้ายเขาตกใจวิ่งชนประตู
เพราะว่าไอ้สัญญาณขอความช่วยเหลือมันจะดังด้วยไง

คนร้ายเป็นชายลักษณะผอมหัวเกลียน

แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงกระจกแตกคุณ
เพราะว่าดึงจนกระจกแตกด้วยนะฮะ

เพราะว่าคนร้ายพยายามจะวิ่งราวทอง
สิ่งที่คนเห็นเหตุการณ์จำได้คือ

ส่วนเสื้อผ้านะเขาสวมเสื้อผ้าแบบแขนยาวสีดำ

อันนี้แจ้งไว้เป็นเบาะแสเลยนะนะครับ
ตำรวจสพดหัวร่อลงพื้นที่ตรวจสอบห้างทองแสงสุวรรณตรงนี้นะฮะ
ก็พบว่าด้านล่างที่เปิดเป็นร้านทองเนี่ย
กระจกประตูหน้าแตกละเอียดเกลือนหน้าร้านเลย
ก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะเร่งดูภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนี้ทั้งหมด
ดูว่าเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายเป็นยังไง
จะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
เห็นว่าน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะเจ๊บอกนะ

นะคะเพราะนานพอสมควรเลยที่อยู่ในร้านโชคดีไม่มีอาวุธนะคะ